เป็นห่วงเนาะได้ข่าวว่าโดนลงโดนหลอกเงินไป
อีกแล้วเหรอ ใช้คำนี้ว่าอีกแล้วเหรอ เอออีกแล้ว

ยนะมาดูรายละเอียดละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยพักอยู่จะบอกว่าแต่ว่าเรื่องบ้านนะก็ส่วนหนึ่ง

ได้ข่าวว่าไปจีบเก๋ไก่สไลเดอร์มา
ใช่นะคะนะแล้วก็เลยแบบว่าก็มีการไดเรคไปจีบนั่นแหละ
เพราะเห็นว่าเขาโสดพอดีก็คิดว่าจังหวะจะตรงกัน

รับว่าอยู่คนอื่นลำบากรู้ตัวว่าเป็นคนแปลก

เพราะว่าเงินหมดค่ะขอกลับมาทำงานก่อน
ส่วนเรื่องบ้านที่ถูกผู้รับเหมาโกงเป็นล้านล้านค่ะ

เพราะเห็นว่าคนนี้เขาก็ไปโกงหลายที่
กลัวอยู่คนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เงิน
แนวคิดนางเป็น ห่วงตัวเองด้วยแน็ก
คิดว่าตัวเองเนี่ยยังพอมีแรงหาเงินใหม่ได้อยู่
ถือซะว่าที่ถูกหลอกเนี่ยเป็นความสะเพราของเราเองก็แล้วกันนะ
เอ้าเดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มแน็กเอาจ้า
ผมโดนโกงไปเป็นแสนเป็นล้านผมผมไม่แจ้งความ
เพราะสิ่งที่ผมรู้มาคือว่า โกงหลายคนมากอะ
เยอะมากหลายคนเหมือนแบบคนก็มาทวงของที่ที่ผมด้วย
ทั้งที่ผมแบบเฮ้ยมาที่นี่ทำไมเนี่ยบ้านอื่นที่โดนโกงอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ว่าก็คือเราไม่ได้แจ้งมันไม่ใช่ข้อดีนะ

แต่สำหรับผมเห็นว่าเขาโกงเป็นสิบคน
แล้วสิบคนนั้นแจ้งความแล้วยังไม่ได้อะไรเลย
มันไม่ถึงเราหรอกบวกกับว่าต่อให้มันได้เนี่ยให้คนอื่นเขาได้ไปเถอะ
เรายังหาได้อยู่ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ครับ
ตัวผมไม่เป็นคนไม่ค่อยตกใจกับอะไรเลยในชีวิต ไม่มี สาวตอนนี้ไม่มี
ผมวันนี้ไม่มีแล้ว ใช่ครับผม ไม่ตกใจที่ เก๋ไก่หายไปนะคะ เขาบอกเขาก็ไม่ตกใจ เป็นแนวนี้ โอ้ค่ะ ค่ะ ขอให้ ขอให้ผลบุญในการคิดบวกของแน็กเนี่ยเจอคนดีๆไม่เจอกับคนที่หลอกลวงอีกนะคะหมายถึงผู้รับมงรับเหมาอะไรต่างๆเนาะไปทำงานกับแน็กก็อย่าไปหลอกเขาเลยนะ เขาเป็นคนซื่อๆสบายๆ เออ เอานะ เออ จริง สงสาร นาง